ส่วนที่ผมจะพาไปต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมครับ
โอ้โหใครที่ชอบทานปลาทู

พลาดไม่ได้กับร้านนี้เพราะช่วงตลอดกิน
จะพาไปที่จังหวัดชนบุรี
ไปชนบุรีเนี่ยนะไปกินปลาทูอย่างเดียวเหรอ?
บอกเลยว่าร้านนี้เขารวบรวมมาแล้วกับปลาทู
ที่เป็นปลาทูที่สุดยอดในจังหวัดชนบุรี
แล้วเมนูของเขาเนี่ยอร่อยเด็ด
เหมาะมากที่จะมาทำกับปลาทู โอ้โหมีเมนูอะไรบ้างล่ะไปติดตามกันเลยดีกว่าในช่วงตลอดกิน ค่ะ

ด้วยกับรถคู่ใจคันเก่งคันนี้ของผมนะครับ
มาที่นี่บอกเลยว่าไม่ได้มีแต่ข้าวหลามหนองมนต์
วันนี้เราจะพามากินนี่ก่อนเลย
อ้อยแล้วผมนัดผู้รู้เอาไว้
เดี๋ยวไปเดินตามหาก่อนครับ

แต่คุณจะเดินเข้าไปในไล่อ้อยด้วยชุดแบบนี้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องแปลงร่างก่อนนะ
เอาละแปลงร่าง
เป็นยอดมนุษย์ไร่อ้อยคอยรัก
เฉาเพราะเจ้าไม่อยู่
ที่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง

แต่ว่ามาคอยเจอกับผู้ใหญ่บ้านที่เรานัดกันเอาไว้
ผู้ใหญ่แป๊ะผู้ใหญ่แป๊ะ
ผู้ใหญ่ป๊า ผมอยู่นี่
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราเข้าไร่
อ้อยจัดเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย
แล้วคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจังหวัดชนบุรี
ถือว่าเป็นแหล่งปลูกอ้อยที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก

ยังกินไม่ได้มันยังไม่ได้ปอกเปลือก
โดยส่วนที่ผมกำลังเคี้ยวเอาน้ำหวานนั้นเป็นส่วนของลำต้น
ซึ่งเป็นที่สะสมของน้ำตาลนั่นเองครับ

โอ้โห น้ำอ้อยหวานสมกับคำขวัญประจำจังหวัดชลบุรีจริงๆ

ครัวปลาทูทิศอ้วนไม่ไกลจากที่นี่ครับ

ครัวปลาทูทิศอ้วนจังหวัดชนบุรีเป็นร้านอาหารพื้นบ้านที่สร้างจุดเด่นมัดใจสายนักชิมด้วยการนำปลาทูมาเป็นวัตถุดิบหลักใช้ทำสารพัดเมนู
ใครได้ลิ้มลองต้องติดใจทุกราย

อยู่กับมานาเขาเรียกทิศอ้วนมาตลอด อ๋อ
อย่างแรกคือเรามีอาชีพทำประมง

แล้วก็ต่อยอดมาทำเป็นร้านอาหาร
มันมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้ร้านของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักในตอนไหนเอ่ย
ทำมาเปลี่ยนชีวิตจริงเลยตอนที่ไทยรัฐเข้ามากินกัน

เขาก็บอกเอออร่อยนะเดี๋ยวเขาจะมาออกสื่อพิมพ์ให้

ผลตอบรับคือคนรู้จักอ่านหนังสือพิมพ์มันเยอะ
โอ้โหมากันทุกคนมาจากเกือบทุกจังหวัดนะ
โอ้โหคือมาจากจังหวัดที่อยู่ไกล
เพื่อมากินปลาทูเนี่ย ใช่ใช่ ใช่จริง ทางใต้เขาก็มาเหมือนกัน รู้จักเพราะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจริง
นี่แหละครับสิ่งที่การันตีว่าของเขาดีจริง
เพราะหลังจากร้านครัวปลาทูทิศอ้วนได้ตีพิมพ์บนคอลัมน์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ทำให้ร้านนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน
เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนเพราะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจริงครับ
ฉบับนี้นี่เอง ที่ลงไปแล้วเป็นจุดเปลี่ยนของทางร้านทำให้ร้านของเราเป็นที่รู้จัก ใช่ครับ
มากยิ่งขึ้น ใช่บางคนก็เอาหนังสือพิมพ์มาเลยเอามาถือมาด้วยรู้ป่ะ

ผมว่าเรามาชิมกันดีกว่าอย่างแรกเลย

คือมันได้ความเผ็ดและได้กลิ่นพริกแล้วก็กระเทียม

ไม่ใช่เผ็ดแบบเผ็ดซูซ่าร้อนอะไรขนาดนั้น
รสชาติมันก็ครบเครื่องคือเผ็ดแต่มันก็มีความหวานมันเค็มอยู่ในนั้น

แล้วยิ่งทานไปพร้อมกับข้าวสวยร้อนแบบนี้
ให้มันเข้ากัน แล้วมันจะทำให้ไม่เผ็ด เข้ากัน
โอ้โหบอกเลยว่าเมนูนี้คุณกินข้าวได้เป็นคำ
อีกหนึ่งเมนูที่ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะหาทานยาก
แกงเขียวหวานปลาทูผมไม่เคยเห็น
แกงเขียวหวานมันมีความมันอยู่นะ
เราใส่ปลาทูลงไปเราทำยังไงไม่ให้มันมันมากเกินไป
มันอยู่ที่ว่าเราใส่น้ำมันหรือใส่ กะทิอะไรน้อยหน่อย แค่นั้น เอง อืม อ๋อ
แกงเขียวหวานปลาทูไม่เคยกินแต่พอได้ลองกินแล้วติดใจจริง
คือมันรสชาติมันไม่มันจนเกินไปแต่มันมีความหวาน
แล้วก็มีความเค็มมันแต่ว่ามันนิดเดียวเท่านั้นเอง
แล้วที่สำคัญเนื้อปลาทูไม่มีกล้างเลยอะ
แต่ถ้ามาที่ร้านนี้แล้วสั่งเมนูนี้นะ
แกงเขียวหวานปลาทูคุณได้กินแต่เนื้อปลาจริง

อีกสักเมนูปิดท้ายหน่อยว่าเราควรจะทานอะไรกันดี

ทำไมถึงเลือกเป็นตับปลาทูมาผัดฉาแบบนี้
เพราะว่ามันถ้าทิ้งมันก็เสียดายแล้วมันกินได้ด้วย
เครื่องเทศของเรานี่ใส่มาเยอะมากสำหรับผัดฉาจานนี้

ถ้าเครื่องเทศไม่ถึงทำไม่ถูกวิธีแล้วก็ทำไม่ได้นะเมนูนี้
พอเคี้ยวเข้าไปมีความเข้มข้นนิ่มของตัวตับปลาทู
ทานคู่กับข้าวสวยร้อนที่ผมทำไปเมื่อสักครู่
รับรองกินได้เป็นจานเลย
ใช่ครับ อร่อยครับเมนูนี้
โอ้โห วันนี้สมใจอยากแล้วล่ะครับ
หากคุณผู้ชมอยากจะมาลองลิ้มชิมรส

ขับรถมาเลยตามถนนสุขุมวิทย์
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเนธดี
พิกัดอยู่ตรงซอยห้า

เมนูปลาทูทุกอย่างต้องบอกเลยว่าอร่อยมากจริง
อร่อยแบบนี้เราก็มีเครื่องการันตียืนยันนะครับว่า
ร้านนี้คือร้านเด็ดประจำถิ่นที่นี่เลยจริง

ในสัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจอีซูซุจะพาไปตลอดกินฟินกระจายที่ไหน ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ